ไปดูหนุ่มคนนี้กันหน่อยแล้วกันนะคะกันนพัฒน์ช่วงนี้บอกเลยละครกำลังปัง
กะรีนก็เลยรีบคว้าตัวมาพูดคุยกันสักนิดนึง
แต่วีดีโอคอร์นะคะมาเจอตัวเป็นไม่ได้
ทำดีแบบนี้ให้ใจไปเลย
หนุ่มกันเปิดใจว่าหลังกักตัวที่กอทมสิบสี่วันก็กลับไปอยู่บ้านตจวอีก
ต่อจวก็คือที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละใช้ชีวิต
โอ้โหบอกเลยว่าปลีกวิเวกไปเลยปลีกวิเวกจากคุณแม่ด้วยนะ
เพราะคุณแม่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาบอกว่าเขาก็จัดการดูแลตัวเองแบบเข้มข้นทีเดียว
เพราะเป็นห่วงครอบครัวเหลือเกินค่ะโดยเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยตรงกับวันครบรอบสิบเอ็ดปี
กันเดอะสตาร์แฟนคลับโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพซะหน่อย
ทำเซอร์ไพรส์เลยจ้ะเอาป้ายหนุ่มกันนั่นแหละติดท้ายรถตุ๊กไปเลย
แถมยังชวนการรวมตัวกันไปบริจาคเลือดด้วย นี่เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทำในช่วงนี้กันได้เลยคุณผู้ชมอะอันนี้ดีอันนี้ดี
เดี๋ยวไปดูคลิปไปดูสัมภาษณ์นิดนึงนะจ๊ะ
ได้รับเชื้อโควิดก็เลยก็เลยไปตรวจซึ่งไม่มีเชื้อทั้งสองรอบ
ทำบุญนะครับก็เป็นสิ่งดีที่แบบเขาไปชวนกันไปบริจาคเลือด
ที่โรงพยาบาลจุฬาครับศูนย์บริจาคเลือดนะครับสภากาชาดไทยที่แฟนคลับนะครับ
ที่แบบว่า นำเขาเรียกว่าอะไรอะ รูปของผมเนี่ยที่เป็นครบรอบสิบเอ็ดปีเนี่ยไป ติดที่รถตุ๊กๆก็คือแบบไปโปรโมทที่รถตุ๊กๆอะไรเงี้ยนะฮะก็แบบน่ารักดีครับขอบคุณ มากๆน่ารักมากเลยเห็นรูปทางโซเชียลแล้วก็แบบดีใจ ค่ะ อืม จะบอกว่าแฟนคลับกันนภัทรเนี่ยเขาเหนียวแน่นมากเลย นะแล้ว ใช่รวมตัวกันทำสิ่งดีๆค่ะ สิบเอ็ด ปี อะ เออ จริงยาวนาน มาก อะ
ขอบคุณมากน่ารักมากเลยเห็นรูปทางโซเชียลแล้วก็แบบบีใจ
นะคะพูดถึงเรื่องอาชงอาชีพอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะอันนี้ก็อาจจะเป็นพ่อค้าหน้าหล่อคนต่อไปก็ได้
แล้วเรื่องหัวใจล่ะว่ายังไงบ้าง ช่วงนี้โควิดกักตัวและกักหัวใจหรือเปล่า
เหงาขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยนะจ๊ะคิดถึง
ขอส่งกำลังใจนะครับจากหัวใจเลยให้กับ
คุณหมอแพทย์ทุกคนนะครับพี่

ให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผม
แม้เรื่องอื่นนะพูดเยอะเรื่องหัวใจพูดน้อยเดียว ใช่ แล้วก็แฉไป
ใช่ไหมคะอย่างน้องกันเนี่ยเขาเตรียมเป็นพ่อค้าตะบองเพชรละ